โอ้นั่งรถไฟกันไปเลยทีเดียว

ที่สวนอาหารอกุ้งเผา
อ่างนะ ไม่ใช่ปอออ่างกุ้งเผา อกุ้งเผาครับ ร้านอยู่ที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นนครราชสีมา ไม่ใช่ปอนะ อยู่ไหน จ้ะ
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จ้า ดูกุ้งเขาสิฮะ
โอ้โหมาเป็นแบบเป็นแพร่เลยอะ

แล้วบอกเลยนะว่าลูกค้าเขามาเยอะมาก

ความกรอบของคือของมันคือมันกรอบแบบสด
มันเด้งใช่ใช่เด้งหวานอร่อย
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเนี่ยมันถึงจิตถึงใจจริง

เห็นแล้วโอ้ยติดอกติดใจกันมากเลยทีเดียว
แล้วที่สำคัญเจ้าของร้านเขาใจนักเลงอยู่แล้ว

ถ้าบอกว่าไม่อร่อยหรือว่ากุ้งตัวไหนไม่สด
แล้วก็ถือจานมาเปลี่ยน

นี่เอาลงน้ำให้มันไปมีชีวิตใหม่
แล้วค่อยเอาขึ้นมาเผาใหม่อีกรอบหนึ่งจะบ้าเหรอ
หมายถึงก็เปลี่ยนจานเปลี่ยนเมนูให้เลย
เปลี่ยนเอาแบบใหม่ถูกต้องเนี่ยครับแต่จับขึ้นมาทุกตัวสดหมด

ไปคุยกับเจ้าของร้านก็คือคุณอลงกฎภูกองชนะนะครับ
ก็เล่าว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเนี่ยถามหาถึงกุ้งเผา
แล้วแน่นอนกุ้งเผากุ้งกล้ามกรามตัวโตเนี่ยต้องเสิร์ฟมาพร้อมกับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะของต้นตระกูล
อยากทานหัวกุ้งคุณดู
โอ้ตายแล้ว มันกุ้ง แม่ แค่เห็นก็คอเลสเตอรอลขึ้นแล้วครับ
แค่เห็นก็อยากจะพุ่งตัวไปแล้วค่ะดิฉัน
นี่แหละแล้วคุณดูน้ำจิ้มเขาปกติน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีแบบส้มๆอะ ใช่
เออ แดงส้ม คือ อยากกินอยาก กินของดีทั้งนั้นคุณผู้ชมครับ โอ๊ย โอ๊ย น้ำลายแตก ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากเมนูกุ้งเผาแล้วนะอย่างอื่นก็มีให้ทานกันด้วย
กุ้งนี้ไหมกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่
กุ้งแช่กุ้งแช่ เอาไว้สั่งตอนตรุษจีนจะดีมาก
เหมาะกับช่วงเทศกาลมีปลาทอดราดพริกด้วย
มีปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลา แปะซะปลาช่อนเราเห็นไปแล้ว ก็มี

ตัวเบอร์เริ่มอะ ยัด เข้าปากไม่ได้ใหญ่กว่าหน้าเอางี้ ดีกว่า โอ้ย โอ้โ ฮ ใหญ่กว่า ฝ่ามืออะ
สุดยอดเลยแล้วก็ไปลองทานกันดูที่นี่เชื่อเหอะติดใจแน่นอน
ที่ร้านอกุ้งเผาถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นนครราชศรีมาตรงข้าม
สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ไปกินแล้วติดอกติดใจแล้วต้องป้อนให้
หวานกว่ากุ้งกว่าคนสองคนนี้แหละคุณคะ
ผมเนี่ยเคยทำ เคยป้อนกุ้งสาวเหรอคะ?
เรื่องนี้ผมขอเล่าให้ฟังว่าคุณต้องศึกษาดูใจเขาให้ดีนะ
ทำไมคะ บางคนเขาไม่ชอบกินตัวกุ้งเที่ยวได้ไปป้อนตัวกุ้งให้เขากิน
บางคนชอบกินหัว คือพอเราไปแงะหัวแล้วเรากินหัวเนี่ย
ทำเป็นเหมือนว่าเราแมนให้เขากินตัว ให้กินเนื้อเยอะ
เขามองเราค้อนเลยนะ เพราะเขาชอบหัวกุ้ง
ทำไมไม่ให้กินหัวเอาตัวมาให้กินทำไม

โหประสบการณ์ตรงอีกแล้ว